แล้วข่าวต่อไปนี้ใช่พระไหมคุณผู้ชมครับ คือในรายงานตอนแรกเนี่ยบอกว่าชายสูงอายุ
หัวเกลียนโกนคิ้วนะครับสะบัดสะบงกินบวบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
โอ้โหคราวนี้วัดสำนักขามเนี่ยนะฮะที่ชนบุรีออกมาปฏิเสธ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
เอาความคืบหน้าเป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้หลุดออกมาครับ
จะเห็นว่าเป็นชายสูงอายุก็แล้วกันนะคล้ายพระหัวเกลียนโกนคิ้ว
นอนอยู่ในห้องกับชาวต่างชาติ ก้มต่ำไปทำอนาจารให้ชายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็แล้วกันนะ
เอาคำนี้ก็แล้วกันนอกจากนี้นะครับยังมีภาพชายสูงอายุคนเดียวกัน
ใส่ผ้าเช็ดตัวครึ่งท่อนนั่งดื่มน้ำอยู่บนโซฟามีเงินสด สองพัน บาทวางอยู่ด้วย นะฮะ
โดยมีประชาชนส่งคลิปมาร้องเรียนกับสื่อให้ตรวจสอบหน่อย
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ให้ข้อมูลได้ว่า
เป็นพระลูกวัดของสำนักขามวัดสำนักขามหมู่ห้าตะบลหนองบอนแดง
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีเอามันเป็นยังไงไปตรวจสอบกันครับ
ล่าสุดพระสมศักดิ์จันนะนะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสำนักขามเปิดเผยว่า
ชายสูงอายุในคลิปเป็นพระจริงนะครับคุณผู้ชม เป็นพระจริงชื่อพระบรรจงครับ
ก็อยู่ที่นี่จริงแต่ไม่ใช่พระลูกวัดของวัดสำนักขาม
เพราะบวชมาจากที่อื่นเป็นพระลูกวัดต่างจังหวัด
แต่ไม่รู้วัดไหนทราบแต่ว่าไม่ค่อยมีงานนะครับ
มีกิจนิมนต์จึงขอมาอยู่ที่นี่ฮะ ก่อนหน้านี้วัดสำนักขามมีงานมีกิจนิมนต์บ่อยครับ
พระบรรจงก็ มาหานะครับแวะเวียนมาที่นี่บ่อย
คือมารับงานกิจนิมนต์ว่างั้นเถอะพระบรรจงจะไม่ค่อยอยู่ที่นี่
จะไปเรื่อยวนไปเรื่อยท่านบอกแบบนี้
พฤติกรรมของท่านเนี่ยเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ
นานกว่าหนึ่งพันศาเปิดรับบริจาคเอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง
พอเจ้าวาดจับได้ก็ออกจากวัดไปอยู่วัดอื่นแต่ก็ยังวนกลับมาขอจำวัดที่วัดนี้นะครับ
แล้วก็จะเดินทางไปที่อื่นวนเวียนแบบนี้ครับ
มาเที่ยวมาพักมาถึงเวลาใกล้เข้าพรรษาก็จะกลับไปที่วัด
แล้วพอออกพรรษาก็จะมาคือว่าผู้ใหญ่มาหากินว่างั้น
คือทำนองจะ พูดภาษาชาวพุทธเป็นคนพูดว่าฆราวาสมาหากิน อ๋อครับ
พอได้ตังค์แล้วก็กลับภูมิลำเนา ไม่ได้บวชที่วัดนี้แต่เขาไม่ได้บวชที่วัดนี้
แต่มาแค่ขออาศัย นานไหมครับ มาอาศัยอยู่ที่นี่? มาขออาศัย
มาอาศัยที่นานไหมบางทีก็มาไม่นานพักชั่วพักชั่วครู่ พระบรรจงอืม
ไม่ใช่พระลูกวัดที่นี่ไม่ได้บวชที่นี่เป็นพระที่อื่นนะอืม
พระที่อื่นแล้วมา จาริกคือมาพักมาขอพักมาขออาศัย ครับ
พระสำนักขามไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับพระจงองค์นี้แม้เด็ดขาด
คุณผู้ชมครับก่อนน่าจะมีคลิปนี้หลุดออกมาเนี่ยนะครับ
ท่านเนี่ยเพิ่งจะอยู่ที่นี่ได้สิบห้าวันนะแล้วก็ออกจากวัดไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะนั้นเนี่ยนะครับก็ออกไปแล้วน่าจะไปอยู่ที่วัดอยู่ที่จังหวัดลบบุรีฮะ
หลังจากมีคลิปหลุดออกมาแบบนี้ก็นี่นะฮะเขาบอกว่าไม่ควรจะให้พระบรรจงท่าน
ท่านอยู่ใน นะฮะสมณเพศต่อไปเรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ
เร่งตรวจสอบจัดการนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิงวอนมาจากประชาชนฮะ ค่ะ